อีกหนึ่งเรื่องผมว่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กัน
ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยอยากให้เป็นอย่างนั้น
อยากให้มีหิมะตกแต่มันไม่ใช่หิมะมันคือลูกเห็บ
แต่พอมันตกมามันก็ขาวโพนมันก็สวยดีไง
แต่จังหวะตกมันไม่นิ่มนะ
มันแข็งหน่อยอยู่ที่อำเภอฮ่อจังหวัดเชียงใหม่เอาไปดูหน่อย
ตอนตกเนี่ยไม่มีใครกล้าไปถ่ายรูปหรอกเจ็บเป็นเม็ดลงมาอย่างนี้
แต่พอมันตกเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้ยมันขาวโพนทีเดียว
นี่คือลูกเห็บนะฮะเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอฮอตแล้วก็อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ท่ามกลางลมที่พัดกระโชกแรงเป็นลูกเห็บขนาดเล็กเท่าปลายนิ้วก้อย
ตกใส่ตัวมันก็เจ็บเหมือนกันนะครับตกลงมาเยอะแยะมากมายเลยขาวโพน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นะฮะนี่ดูสิ นี่ มีความเป็นหิมะเบา
เหมือนแบบลานสเก็ตอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้เลย

ครับ ชาวบ้านเขาบันทึกเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็เพจอำเภอจอมทองในพื้นที่อำเภอฮอตเนี่ย
เกิดขึ้นที่บริเวณสวนสนบ่อแก้วนะฮะตำบลบ่อหลวง
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเชียงใหม่
ลูกเห็บตกจนเป็นสีขาวเนี่ยโอ้โหมันสวยนะคุณ
ประชาชนพอรู้ข่าวขับรถผ่านไปไปจอดถ่ายรูปซะหน่อย
เพราะว่าพายุเพิ่งจะผ่านไปไง
มันไม่เคยไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ในเมืองไทยเนอะ

คือดิฉันว่าอนาคตที่หิมะตกเมืองไทยอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงมนุษยชาติก็ต้องระมัดระวัง

เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่หิมะจะตกในโซนร้อนอย่างบ้านเรา
ถูกต้องนะฮะปรากฏการณ์แบบนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ

แล้วก็ความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของพายุฤดูร้อนก็ได้
อาจจะมีการเสียหายเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ
ก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ
จริงมันก็เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนด้วยคุณผู้ชม
คือเชื่อว่าอยากเห็นหิมะตกจริงแต่ถ้ามันตกขึ้นมาจริงอากาศคือวิปริตเลยนะ